ค่ะมาค่ะบอกเลยว่าท้องแล้วจ้า
ท้องแล้วไม่ใช่เราสองคนแน่นอน
แต่ว่าเป็นพิธีกรนักแสดงสาวสุดแซ่บคนนี้
พี่ใหม่สุคลธวานั่นเองนะคะ

พี่ใหม่เนี่ยก็พยายามที่จะมีเบบีทันทีหลังจากแต่งงานถูกไหมคะ
ถือภาพอันตราซาวลูกในท้อง
แล้วก็นั่งคู่กับสามีดีเจต้นพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
ตอนนี้เธอกำลังตั้งคันได้กว่าสามเดือนแล้วจ้า
ร่ายยาวขอโทษทุกคนนะที่ไม่ได้บอก

หมอมันจะบอกว่าสามเดือนแรกให้ดูแลตัวเองดีก่อน
ก็ทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่าหลังจากนี้
แม่ยินดีรับงานทุกงานนะคะที่ทำได้
พร้อมติดแฮชแท็กด้วยว่าท้องธรรมชาติไม่ได้พึ่งวิทยาศาสตร์
ขอบคุณที่ลูกเลือกมาเกิดเป็นลูกแม่นะ

ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงเลยก็แล้วกันค่ะ
ใช่นะคะเพราะว่าเราก็ได้ติดตามมาตลอดเขาพยายามมาก
แล้วก็คือมารายการเราบ่อยคุณผู้ชมนะคะ